เดตเรื่องนั้นกันไปแล้วขออัปเดตเรื่องสาวแต้วนิดนึงแล้วกันนะคะ
ที่หมายถึงเนี่ยน่าจะหมายถึง ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากที่เธอพบกับดีเจมะตูมนั่นเอง
ตอนนี้แต้วก็ยังคงปลอดภัยไร้กังวลไร้โควิดอยู่นะจ๊ะ
มีหมายเรียกมาสองข้อหาเกี่ยวกับการจัดปาร์ตี้แพร่โควิดเนี่ยนะคะ
ซึ่งมะตูมก็จะต้องเข้าพบเจ้าหน้าที่วันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

หากว่าเจ้าตัวมีเหตุจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาโรค
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าให้เลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนได้ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวเองจะมีการชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ยังไง

แต่เชื่อว่า สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

ตอนนี้ก็ยังรักษาอาการอยู่อย่างที่เชอรี่บอกนั่นแหละค่ะ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะเขาพร้อมนะคะ
ถ้าแบบหายดีแล้วพร้อมไม่พบเจ้าหน้าที่เนาะ